ตอนนี้ประสบกับปัญหายอดขายตก
โดยคาดว่าเป็นผลมาจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจที่จีน
และราคาของผลิตภัณฑ์ที่ตั้งไว้สูงจนเกินไป

สมาร์ทโฟนเรือธงของบริษัทนั้นลดลงถึง สิบห้า
และรายได้โดยรวมของบริษัทลดลงถึง ห้า
ทางด้านทิมคุกประธานบริษัทเปิดเผยว่า
เป็นผลมาจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน
ซึ่งถือเป็นกลุ่มลูกค้ารายใหญ่ของบริษัท
ฮ่องกง และไต้หวัน ลดลงถึง ยี่สิบห้า
โดยทีมคุกได้ระบุเพิ่มเติมว่า
ผู้บริโภคมีปัญหากับราคาของผลิตภัณฑ์ที่ตั้งไว้สูงจนเกินไป
นอกจากนี้การแข่งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ
โดยทางบริษัทจะเริ่มปรับราคาให้อยู่ในเกณฑ์ที่ลูกค้าสามารถจับต้องได้
เนื่องจากผู้ใช้อาจถูกดักฟังได้โดยไม่ต้องกดรับสาย
เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว
ซึ่งปัญหาการถูกดักฟังของผู้ใช้
ถือเป็นเรื่องที่นำความอับอายมาสู่บริษัท
และส่งผลให้เกิดคำถามถึงความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวผู้ใช้
และกลับมากู้คืนชื่อเสียงของบริษัทได้หรือไม่
ณัฐชากิตโมก ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน